คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอเยอะเลยนะคะบอกว่าโควิดก็ยังอยู่
ฝุ่นมาอีกตอนนี้ต้องระวังดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
แชร์อยู่ในโลกโซเชียลเป็นคลิปที่นักเรียนทะเลาะกับครู
ในลักษณะที่ว่าทำไมคุณครูจะต้องบังคับให้ไปเข้าแถวเคารพทงชาติที่ด้านนอก
นี่ค่ะก็เป็นลักษณะการโต้เถียงกันใช้คำว่าทะเลาะอาจจะไม่ถูกนักโต้เถียงกันนะคะ
เด็กก็บอกว่าฝุ่นเยอะแต่อาจารย์ก็บอกว่าก็ใส่แมสสิ

แต่ตอนนี้หลายโรงเรียนก็บอกว่าไม่ต้องทำกิจกรรมนอกห้องเรียนแล้วนะฮะ